ดูอีกหนึ่งงูคุณที่จังหวัดภูเก็ต
ตำรวจจราจรก็กำลังอำนวยความสะดวกใช่ไหม

เอาหยุดไปไปไปหยุดไปสักพักหนึ่ง
ถุงปุ๋ยมาเลยจับมันใส่ถุงไม่รู้

นี่คือน้องเหลือมตัวยาวประมาณสองเมตร
มันกำลังเลื้อยข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่ง
และช่วงเวลานั้นมันเป็นเวลาเร่งด่วน
รถเล็กรถใหญ่สัญจรผ่านไปผ่านมาตำรวจจราจรสพทหลางค่ะ
คอยอำนวยความสะดวกอยู่นะจริงเขาก็มาดูแลเรื่องการจราจรอยู่แล้วนะคะ
เพื่อความปลอดภัยบนท้องถนนอยู่แล้วก็ต้องอำนวยความสะดวกให้กับเจ้างูเหลือมตัวนี้
ด้วยการโบกให้รถที่วิ่งมาหยุดหยุดเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ
และให้งูเนี่ยเลื้อยผ่านไปก่อนแล้วก็นำถุงกระสอบมาวางเอาไว้
เพื่อที่ว่าจะให้งูมันเลื้อยแล้วเลื้อยเข้าถุงกระสอบ
ใช่แต่โดยดีไหม
แบบเออดูง่ายดายดูเลื้อยแล้วเข้าไปเอง

ใช่ไหมมันก็คงจะรู้แหละว่าอยู่ตรงนี้มันไม่ปลอดภัย
ก็ควรจะไปอยู่ในพื้นที่ธรรมชาติของตัวเองดีกว่า
เหตุเกิดใกล้สี่แยกอนุสวรีเท้าเทพกษัตรีเท้าศรีสุนทร

เหตุการณ์นี้ก็อย่างที่เห็นมีคนถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้

ก็เห็นพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า
เขาช่วยกันดูแลความปลอดภัยบนท้องถนนนะ
เห็นงูข้ามถนนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
โบกรถให้รถหยุดเพื่อจะให้งูข้าม
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เขามาเก็บงู

ถวนี้มันกลับมาเลื้อยใหม่
ถูกก็ตำรวจก็ต้องโบกงูกันอีก

ชมน้ำใจของพี่ตำรวจด้วยนะคะ